เดี๋ยวจะพาไปนี่ก่อนเลยยะโสธร
ไปยะโสธรทำไม

แต่ที่จะพาไปไปดูการแข่งขันแบบหนึ่งนะครับ

กับการแข่งขันบีบบีบบีบ
ท่านี้ บีบอะไรบีบขนมจีนเส้นสดซะด้วย
ว้าว
นี่นี่

เป็นไงลีลาแต่ละคนไม่ธรรมดาจริง

ปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม

คือนี่คือการแข่งขันบีบข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนแบบโบราณนะครับ
เขาจัดขึ้นที่งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ของอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธร จ้ะ
จัดงานแบบนี้เพื่อส่งเสริมให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นกรรมวิธีการทำเส้นขนมจีนนะ
แบบโบราณนานมาที่เขาทำกันมาเนี่ยเขาทำกันแบบไหน
ปัจจุบันเห็นแต่แบบใช้เครื่องมืออุตสาหกรรมในการทำกันแล้ว
แต่แบบเก่าแบบโบราณเขาก็มีอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
แล้วเขามาจัดเป็นการแข่งขันอีกด้วย
แข่งขันนะแต่ละตำบลเนี่ยส่งตัวแทนมาเลยห้าทีมทีมละห้าคน
เรียกได้ว่าเป็นเทพของการทำขนมจีนเลยล่ะ ค่ะ อำเภอกุดชุมเนี่ยมีห้าตำบลนะครับ
แล้วก็ส่งมาเรียกได้ว่ามาครบเลยทีเดียว
ขนมจีนในครั้งนี้จะต้องใช้เครื่องมือบีบด้วยแรงคน
หรือว่าเครื่องมือแบบโบราณเท่านั้น นี่ลักษณะโบราณแบบนี้
หมุนไปหมุนไปแล้วก็บีบอัดแป้งมันลงไปแบบนี้ ใช้แรงเยอะนะ
มีขนมจีนอย่างเดียวไม่พอมันต้องมี

มีน้ำยาให้กรรมการเขาได้ชิมด้วย

บ้าแล้วมันต้องมีขนมจีนน้ำยาสิครับ

เอาล่ะแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนี้
ทั้งการบีบเส้นการทำขนมจีนการทำน้ำยาเนี่ย
ต้องทำให้เสร็จภายในสามสิบ
นาทีสามสิบนาทีจะไปทันเหรอคุณ
นาทีเท่านั้นที่จะต้องทำให้เสร็จ

พอสักพักหนึ่งเฮ้ยทุกคนสามารถทำได้เสร็จพร้อม
แล้วก็เป็นไปตามกำหนดเวลาที่ว่ากันเอาไว้
นี่ เป็นไงเป็นไงแต่ละคนวางเรียง
หน้าที่ต่อไปก็คือของท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
คัดมาเป็นพิเศษทำหน้าที่ในการชิม
ความอร่อยของแต่ละทีม
โอ้โหเห็นกรรมการชิมแล้วเราก็อยากจะ

แน่นอนล่ะน้ำลายไหลเลยทีเดียว

รายการของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเที่ยงแล้วเนาะ
น้ำลายเริ่มไหลออกมาแล้วนะคะ นั่นน่ะสิเอ้า
ส่วนผลการตัดสินผลออกมาปรากฏว่า
ทีมตำบลโพลงามครับ
ทีมตำบลโพลงามชนะเลิศในการแข่งขัน
บีบขนมเส้นขนมจีนแบบโบราณในครั้งนี้
รับเงินรางวัลไปเลยจำนวน สองพัน บาท
นี่ อร่อยสุดยอด
อร่อยจริงนี่คือกิจกรรมดีในวันงานประเพณีดี
โอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าเห็นการทานขนมจีนเนี่ย
มันดูง่ายเนอะมีแค่เส้นกับน้ำยากับผักใช่ไหม
แต่ขั้นตอนวิธีการทำเส้นขนมจีนแบบโบราณนี่มันหลากหลายขั้นตอนเนอะ

วิธีการทำเส้นขนมจีนแบบโบราณ